หลังจากที่เพื่อไทยเปิดแคมเปญที่ชื่อว่า
คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน

ภายในระยะเวลา ห้า ปีก็คือภายในปี สองพันห้าร้อย

เอาเงินที่ไหนมาจ่ายผู้ประกอบการรับไหวไหม

สภาหอการค้าก็ออกมาพูดถึง

คือเมื่อวานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยใช่ไหมมันจะ
มีเรื่อง วุฒิปริญญาตรีเนี่ยจะมีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ที่นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์นะถามสองเรื่อง ล้างหนี้ทั่วประเทศ
เงินมีอยู่ทุกที่ถ้ามีปัญญาก็หาเงินได้หมด

ทีนี้วันนี้ฝากฝั่งนักการเมืองและสภาหอการค้าออกมาแสดงความเห็นกันเยอะค่ะ
หลายคนบอกว่ามันเป็นการหาเสียงที่เวอร์เกินไปหรือเปล่า
โดยเฉพาะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊คแบบดุเดือดเลยนะคะบอกว่า
จะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่คำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจกันด้วย

เพราะสิ่งที่พูดออกมามันเหมือนการโยนระเบิดเวลาให้เจ้าของกิจการ
แต่ตัวเองได้คะแนนเสียงสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
นักลงทุนต่างประเทศจะไม่กล้าเข้ามาลงทุน
การออกมาพูดแบบนี้ส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจทั้งระบบ

คำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วยนี่ย้ำสองครั้งเลย

ใช่ค่ะก็คือเอาจริงเป็นคนรับผิดชอบโดยตรงนะ

คุณสุชาตินี่วันนี้ผมก็โทรไปหานะไปต่างประเทศอยู่สิงคโปร์
ค่ะ ยังบอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าผมมีอำนาจหน้าที่ในการเขียนนโยบาย
จะไม่เขียนเรื่องนโยบายค่าแรงเพราะมันต้องขึ้นตามไตรภาคี
ผมจะเป็นนักการเมืองที่ไม่เขียนนโยบายค่าแรงแต่จะเขียนนโยบายความมั่นคงของแรงงานไทย
ความเข้มแข็งของครอบครัวคนทำงานแล้วก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยว่า
ถ้ามั่นใจว่าจะทำได้จริงเนี่ยก็ช่วยทำกับบริษัทในเครือของชินวัตรก่อนก็แล้วกัน
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างสิคุณอุ้งอิ๊งอะเกิดมารวยเลยก็คงจะไม่รู้หรอก
ว่ากว่าที่บริษัทเขาจะเติบโตกันขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง
คนก็เข้ามาคอมเมนต์แซวคุณสุชาติชมกลิ่นทันทีว่า

เอ๊แล้วพักไหนนะที่หาเสียงค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท

เพราะคุณสุชาติบอกถ้าผมถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไม่เขียนนโยบายเรื่องค่าแรง

แต่พักพลังประชารัฐตอนหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี

เสนอนโยบายเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเอาไว้

ฟังฝั่งประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกันบ้างดีกว่านะคะ
คุณสนั่นอังอุบลกุลในฐานะประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันก็บอกว่า
ที่ประชุมกกรเนี่ยนำนโยบายขึ้นค่าแรงของพรรคเพื่อไทยมาหารือกัน
ก็เห็นว่าถึงแม้จะเป็นการทยอยขึ้นค่าแรงเป็นหกร้อยบาทต่อวัน
มันก็จะยังทำให้ต้นทุนภาคธุรกิจปรับเพิ่มขึ้นถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

อย่างกรณีขึ้นค่าแรง สามร้อย บาทต่อวันเมื่อปี ห้าสี่

แต่ผู้ประกอบการรายย่อยปรับตัวยากมากลำบากมาก
เป็นประเด็นหนักขนาดนี้วันนี้ต้องชี้แจงกันหน่อยแล้วอะค่ะ
วันนี้คุณแพทองทานชินวัฒน์หรือว่าคุณอุ้งอิงนะคะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
พร้อมด้วยนายพรมมินเลิศสุริยเดช
ประธานคณะกรรมการนโยบายเพื่อไทย
แล้วก็นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพัก
แถลงข่าวตั้งโต๊ะเลยชี้แจงนโยบายนี้บอกว่า
สิ่งที่พูดเมื่อวานก็คือฟังให้ดีค่ะ
จะขึ้นค่าแรงได้เศรษฐกิจต้องเติบโตไปพร้อมกัน
ต้องทำไปทั้งระบบเศรษฐกิจจะดีได้
ต้องสร้างรายได้ทุกภาคส่วนให้โตไปพร้อมกัน
ไม่ได้ใช้งบประมาณของประเทศ
พักเพื่อไทยต้องการลดความเหลื่อมล้ำ
ถ้ายังรวยกระจุกจนกระจายอยู่แบบนี้
ก็จะไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศดีขึ้นได้
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าตอนนี้จะให้ขึ้นค่าแรงเลยทันที
ได้อยู่แล้วเพราะเศรษฐกิจยังไม่ดี
แต่พักเพื่อไทยคิดใหญ่และตั้งใจพัฒนาทั้งระบบ

แล้วค่อยปรับขึ้นค่าแรงเป็นขั้นเป็นตอนไปพร้อมๆกัน
วันนี้ไม่แปลกเลยที่คนจะคิดว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้น

วันนี้ค่าแรงเป็น หกร้อย บาทยังไม่ได้
เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะ

เราคิดเล็กปัญหาไม่จบแน่นอน
เราต้องคิดใหญ่และพัฒนาทั้งระบบค่ะ
คือที่พักเพื่อไทยเขาแถลงเปิดแคมเปญเมื่อวานเนี่ย

ในถ้าพักเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล

ก็เลยมีคำถามว่าถ้าขึ้นวันละหกร้อยเนี่ย

เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจถดถอยทุกอย่าง
ส่งออกยังจะโตหดลงเลยในปีหน้า

แต่ในมุมของพักเพื่อไทยหรือว่าคนที่สนับสนุนพักเพื่อไทย

ถ้าเกิดว่าไม่เติบโตขึ้นไปเรื่อย
จนถึงปี ปี เจ็ดสิบเนี่ยถ้าค่าแรงขั้นต่ำจากณปัจจุบัน

เท่ากับว่าจะขึ้นปีหนึ่งก็ประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์

สำหรับการขยับไปถึงตรงหกร้อยบาท

นี่ยังไม่ทันลงเลือกตั้งหาเสียงแล้วก็เสนอนโยบายจริงกันเลยนะ
ใช่ค่ะนี่แค่เปิดแบบแง้มให้ฟังเฉย
เหมือนเป็นทีเซอร์ดราม่าก็สนั่นแล้วนะคะ
คุณอุ้งยังถูกถามด้วยว่าแล้วมองคู่แข่งอย่างพลเอกประยุทธ์
ที่ประกาศจะอยู่ต่ออีกสองปีว่ายังไงบ้าง
คุณอุ้งอิงบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วช่วงเวลาหนึ่ง
ก็ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วไม่ว่าจะเป็นในด้านดีหรือไม่ดี
ประชาชนก็จะเห็นเองเพราะฉะนั้นไม่ขอคอมเมนต์อะไร
เราก็ทำหน้าที่ของเราไปไม่ต้องสู้กันไม่ต้องว่ากันค่ะ
เมื่อวานบิ๊กตู่ให้สัมภาษณ์เรื่องการเมืองในอนาคต
บอกก็ถ้าอยู่ต่อผมก็อยู่ได้อีกสองปีนั่นแหละ
ถึงปีหกแปดแล้วเดี๋ยวจะส่งไม้ต่อ

ก็คงมีคนมารับงานต่อสารงานต่อ
ทีนี้ต้องบอกว่าดราม่าค่าแรงเนี่ยเป็นแค่หนึ่งสีสันในช่วงการเมืองช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะ
มีอะไรอีกครับ เพราะว่าแค่เมื่อวานเนี่ยมีดราม่าเรื่องแคมเปญค่าแรงไหนจะมีการเปิดตัว
พักคุณอะไรนะทีมเศรษฐกิจของพักพลังประชารัฐอะ
คุณมิ่งขวัญเข้าพลังประชารัฐหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ

นี่นี่ป้ายนี้ดีกว่าป้ายนี้เป็นที่ฮือฮากันมากเลย
คุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสประชาธิปัตย์
ผ่านบิลบอร์ดอวยพรปีใหม่นี่เป็นไงคะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ในเรือนจำ ใช่ค่ะ
ยังมีสคสปีใหม่ส่งมาถึงประชาชนในพื้นที่

น้องชายนะคะคุณคันชิตเสนพงศ์ค่ะ
ก็ย้ายจากประชาธิปัตย์ประกาศตัวลงสมัครสอสอพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว
สั่งทำป้ายมาติดหน้าบ้านตระกูลเสนพงศ์เลยนะคะ
บอกอยู่ในคุกแม้ทุกข์ใจก็ไม่หวั่นยังมุ่งมั่นรับใช้ไม่ไหนหนี
ออกจากคุกพร้อมทำในทันทีเพื่อนครศรีธรรมราชทุกชาติไปอะ
นายคันชิตบอกว่าไปเยี่ยมนายเทพไทยพี่ชายแล้วก็
ยังมีความเป็นห่วงคิดถึงประชาชนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ปกติพี่ชายก็ทำอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วไง

ใช่ค่ะติดตามกันไปเลยข้ามปีเอาจริง
เลือกตั้งปีหน้าหกหกในเข้มข้นแน่